คนหนึ่งชื่อว่าอิ๋วไปร่วมงานวันเกิดรุ่นพี่
ปรากฏว่าพอดื่มได้ที่แล้วยังไงต่อน้ำเมาอะนะ
สติสตังค์มันก็ไม่ครบพอดื่มได้ที่ชนแก้วชนแก้ว
แล้วปรากฏว่าจังหวะที่ชนแก้วหกเลอะเทอะ
ทุกคนในงานก็คือโมโหรำคาญ
แล้วสุดท้ายผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าโจเป็นรุ่นพี่เนี่ย
ตบหัวในอิ๋วแกโกรธค่ะกลับไปบ้าน
ถามหาเลยพอกลับมาถึงงานวันเกิด
กล้องมาได้เลยนะคะนี่ค่ะจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
นี่กลับไปบ้านแล้วนะนายอิ๋วกลับไปบ้าน
ใช่เออแล้วสุดท้ายเนี่ยดูตอนเกิดเหตุนะคะ
มากราดยิงแบบนี้ค่ะ โอ้ย
นั่นสิคะคือพอไปสืบสาวเราเรื่องนะ
พี่เบิร์ตปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาชอบปืน
เขาซ้อมยิงปืนเป็นประจำเลยเดี๋ยวจะมีภาพเก่าของเขา

นี่แหละค่ะครอบครองปืนโดยผิดกฎหมายด้วยนะคะ

ปรากฏว่างานนี้นะคะตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง
คือตอนที่ถือปืนเข้ามาเนี่ย

ตอนที่อยู่ในงานวันเกิดนะคะแกก็เลยโกรธอิ๋วเนี่ยโกรธ

คราวนี้คนที่ตายไม่ใช่โจสิคะ

แต่คนที่ตายเนี่ยชื่อว่าคุณนาวอายุห้าสิบปี
คนนี้วิ่งหนีไม่ทันตายคาที่เลยนะคะนี่ค่ะ

แล้วมีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งรายด้วยโอ้โหนี่ต้องใช้คำว่าอุกอาจมากมากเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบ้านพักตรงนี้ย่านคลองศาลกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมอ่าทีนี้ยังไงต่อความคืบหน้ามีไหมมีค่ะ
เพราะว่าช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะปรากฏว่ารองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงท่านบอกว่านี่นี่นะคะมือปืนในอิ๋ว
เล่นกีฬาด้วย เตะบอลด้วยอ่าแล้วก็ชอบซ้อมยิงปืน เตะบอลด้วย
พี่เบิร์ตก๊อฟ ใช่ เขาชอบยิงปืนเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ เมื่อกี้เห็นรูปไง สนามยิงปืนนะ
รองพบชนบอกว่ามีความคืบหน้าเพราะว่าไปขอสารอนุมัติออก
หมายจับในสี่ข้อหานักข้อหานักสุดคืออะไรรู้ไหมคะ
คุณกลับไปเอาปืนตอนกลับบ้านไปหนึ่งชั่วโมง
แสดงว่าคุณไตรตรองมาแล้วว่าคุณไปเอาปืนเนี่ยคุณจะเอามายิงเขา
นี่ค่ะข้อหานักสุดคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้เป็นภาพที่เขาซ้อมยิงปืนเป็นประจำนะคะ
ข้อหาที่สองคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็อีกสองข้อหาคือเป็นความผิดตามพรบออาวุธปืนนะคะ
แล้วก็รองพบชนยืนยันว่าตอนนี้จับตัวนายอิ๋วได้แล้วนะคะ
ไปจับตัวได้ที่โคราชนครราชศรีมาจุดก่อเหตุก็คือคลองศาลกรุงเทพ
แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าจับตัวได้แล้วและพาไปค้นของกลางนะคะ
โดยเฉพาะอาวุธปืนจากนั้นรองผบชนบอกว่าเดี๋ยวจะคุมตัวนายอิ๋วเนี่ย
กลับมาในพื้นที่สอนอสำเรมาสอบปากคำแล้วมีข้อมูลบอกว่า
ผู้ต้องหาก็คือนายอิ๋วเนี่ยหนีไปกบดานที่บ้านญาติของพี่เขยที่โคราช
พี่เขยนั่นแหละเป็นคนพาผู้ต้องหาไปยิงปืนด้วยอ้าวต้องขยายผลต่อว่ามีผู้ร่วม
ขบวนการด้วยหรือเปล่านะคะแล้วจะบอกว่านายอิ๋วคนนี้มือปืนนะคะโหด
มากเขามีอาวุธปืนเนี่ยครอบครองไว้ สี่ถึงห้า กระบอกอะ โอ้โหและไอ้ สี่ถึงห้า กระบอกเนี่ย โอ้
และที่สำคัญคุณเคยก่อเหตุแบบนี้ไหม
ต้องไปดูประวัตินะคะแต่ที่แน่ตอนนี้โดนข้อหาแล้วแหละนะคะ
รองพบชนยืนยันว่าจับตัวได้แล้วนะคะ
แล้วก็มีคนตายด้วยนะคะโอ้โหนี่ค่ะ